เอาล่ะมาดูคดีสรพงศ์คนในโลกออนไลน์
เขาตั้งชื่อคดีนี้ว่าแบบนี้
คดีสรพงศ์คือคดีที่ผู้หญิงคนหนึ่ง
ให้กับร้านรับซื้อ สามแสนเก้าหมื่น บาท
แล้วก็ปรากฏว่าทางร้านบอกปลอม
ปลอมแล้วใช้ปากกาเขียนบนกระเป๋าเลยนะ

และยังบอกอีกว่าถ้ามันจริง

เขาถึงตั้งชื่อนี้ว่าคดีสรพงศ์นะฮะ
มีการตรวจสอบกระเป๋าใบดังกล่าวนะครับ

แล้วผู้หญิงเจ้าของกระเป๋าเนี่ยก็อัปเดต
ว่าเจ้าของโอนเงินมาให้ สามแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาท

ก็เลยไปลงบันทึกประจำวันไว้เป็นหลักฐานนะครับ
เนื่องจากยังไม่ประสงค์จะรับเงินนั้น
ขอยืนยันว่าไม่รับเงินด้วยก้อนนี้นะฮะ
เพราะว่าเธอบอกทีน่าเนี่ย

บอกถ้าแท้จะจ่ายสองล้านไม่ใช่เหรอ
เปิดเผยเรื่องของกระเป๋าแบรนด์เนมใบดังกล่าว
ว่าพนักงานสอบสวนสนบางขุนเทียนนะฮะ
ส่งมาตรวจสอบผลสรุปเป็นของแท้ครับ
ขณะที่สถาบันส่งข้อมูลของตัวกระเป๋า
ไปตรวจสอบกับสถาบันที่อเมริกาด้วย
นะครับปรากฏว่าแจ้งแล้วล่ะเป็นของจริงทั้งหมด
ขณะที่น้องชมพู่เจ้าของกระเป๋านะ
ชมพู่เป็นเจ้าของกระเป๋าเจ้าของกระเป๋า
บอกว่าต้องได้เงินค่ากระเป๋าสองล้านเท่านั้น
ไม่ใช่ สามแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับ
โดยเดี๋ยวไอ้สามแสนอะไรที่โอนมาเดี๋ยวจะโอนคืนให้นะครับ
หนูว่าเจตนาของเขาก็คือยักยอกนั่นแหละค่ะเพราะว่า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
คือจะมาซื้อในราคานี้มันก็ไม่ได้แล้วเพราะว่าที่ราคานี้คือตกลงกันตั้งแต่ตอนแรกที่ยังไม่มีเรื่องไงค่ะ
ตอนนี้มันมีเรื่องไปแล้วมันก็ไม่ใช่เป็นอย่างเดิม
เราตกลงกับเขาไว้ว่าเราจะขายในราคาเท่าไหร่คะ

เขาก็รับในราคานี้ใช่ค่ะเขารับ
เอาล่ะพอมันแท้หมดเนี่ย งานเข้าทีน่าสิ
ทีน่าเจ้าของร้านนะครับที่บอกว่า
จะโอนเงินให้สองล้านถ้าแท้เนี่ยนะฮะเนี่ยเธอคน
เธอบอกที่พูดไปทั้งหมดแบบนั้นนะครูวราพรฮะ พูดเพื่อความสนุกสนาน
แล้วเจ้าของกระเป๋าตอนนั้นก็ไม่ได้รับคำท้า
เงินสองล้านเธอบอกเธอไม่จ่ายหรอกนะฮะ
เพราะว่าไม่ได้ไม่ได้พนันกันนะครับไม่ได้ตกลงกันว่างั้นเถอะ
ผู้เสียหายก็นะครับไม่ได้พูดอะไรในตอนนั้นว่าโอเคตกลง
เดี๋ยวถ้าเป็นของแท้เธอจ่ายฉันสองล้าน

ส่วนที่จะเปลี่ยนชื่อเป็นสรพงศ์จนชาวเน็ต
เขาตั้งชื่อคดีนี้ว่าคดีสรพงศ์เนี่ยนะวันพรุ่งนี้นะครับ
คือเธอบอกว่า เรื่องของการที่จะไปเป็นสาวประเภทสองเนี่ย
ทำทำไม่ได้หรอกนะครับ
รับว่าเรื่องที่เกิดขึ้นเป็นความผิดผิดพลาด
ไม่มีเจตนาที่จะโกงอย่างไรก็ตามนะครับ
เรื่องการดำเนินคดีก็ปล่อยไปตามขั้นตอนของกฎหมาย
ฮะ สามข้อก็คือว่าจริงแล้วสามข้อเนี่ย
มันก็เป็นการที่พูดเราพูดเหมือนคำพูดไป
มาขายของอะไรอย่างเงี้ยตอนเราขายของเราพูด

จะบอกหนูว่าพูดไปเรื่อยอย่างเงี้ย เราก็คำพูดอะค่ะ

สองล้านนี่จะจ่ายไหมคะ สองล้านไม่จ่ายไม่เป็นไรไม่ตอบไปเลยสอง

เขาไม่รับท้าจากเราดี แล้วเราจะทำยังไงต่อ ขอ แล้วพี่แล้วเปลี่ยนชื่อไหม สรพงษ์ ค่ะ
ล่าสุดครับบ่ายสองทนายเกิดผลแก้วเกิดครับ

เพื่อมอบหลักฐานแล้วก็ ตำรวจตั้งข้อหา
ก็คือยักยอกทรัพย์แล้วก็ทำให้เสียทรัพย์
ทั้งนี้นะครับได้มีการออกหมายเรียกนะฮะ ถ้าหากคู่กรณียังไม่มานะครับ
ก็ต้องว่ากันไปตามกระบวนการนะครับก็เรื่องนี้เนี่ย
ก็เป็นคดีที่ยอมความได้นะฮะส่วนจะต้องใช้สองล้านหรือเปล่าเนี่ย
เดี๋ยวต้องดูทั้งสองฝ่ายตกลงกันได้มากน้อยแค่ไหนฮะ
เดี๋ยวก็ต้องรอดูต่อนะคะโลกออนไลน์ตอนนี้ก็จับตาดูจริง
สำหรับเรื่องนี้ว่าจะจบลงยังไงนะคะ